ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
มิเป็นธาตุใคร และมีน้ำใจล้นปริม
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องแมม ร้อง
น้องแพม ร้อง

เย้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้แบบนี้ค่ะมีเงินไปโรงเรียนแล้ว

ไม่ผิดครับถูกต้องดีทีเดียว
แล้วก็ตอนที่ลุงกำลังจะประกาศ

สยามเมืองยิ้มของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ก็เป็นเพลงที่เปิดตัวน้องแมมอย่างสวยงามทีเดียวนะครับ

ถ้าเกิดได้เป็นร้องเพลงได้ด้วย

ภาษากัมพูชาได้ไทยได้

งานการมันจะหลั่งไหลเข้ามาขนาดไหน

เพราะว่าภาษานี่เป็นเรื่องสำคัญอีกหน่อยนะฮะ
มาถึงเพลงที่สองกันเลย

ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัว

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงที่๒
อันนี้ intro หรือว่าเป็น backing track เลยครับเนี่ยไม่ intro มันนานขนาดนี้แต่ว่า intro ยาวหน่อยไหม
นักร้องเต้นช่วงแรกจะได้หมดแรงไปซะก่อนแหม่มเพลงนี้เป็นไงคะ
เคยร้องไหม เคยฟังไหม ร้องได้ไหม เป็นไงครับ ไม่เคยค่ะ เคยค่ะ
ลักษณะจะไม่ใช่แนวของของน้องเขาน้องเขาน่าจะเป็นแนวพุ่มพวงเพลงเศร้า
แต่ว่าเห็นเขายืนสงบนิ่งเลยอะว่าแหม่มสงบนิ่งแล้วน้องสาวของแหม่มน้ำขิงสักถ้วยไหมลูก
พี่แหม่มเขาได้เงินหมื่นหนึ่งแล้วนะเนี่ยเท่ไหมคะพี่เท่ไหม เท่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาทแน่

อินโทรเพลงเมื่อกี้แล้วเนี่ยมันเราร้องไม่ได้จริง
ถ้าอยากจะหยุดไม่สู้ก็รับหนึ่งหมื่นบาทเลยถ้าคิดจะสู้ต่อ
ถ้าเกิดเราร้องผิดเหลือครึ่งหนึ่งเหลือห้าพัน
แต่ถ้าเกิดสำเร็จเป็นสองหมื่นบาท ก่อนอื่นต้องมา
คิดอันนี้ก่อนว่าหนูจะสู้ จะเสี่ยงหรือจะหยุดรับหนึ่งหมื่น ตัดสินใจตรงนี้ก่อนฟังอินโทรไปแล้วนะครับน้องแหม่มเพลงที่สอง
หรือจะหยุด ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ สู้ สู้ค่ะ สู้ค่ะ ต้องอย่างนี้ เอาละตอนนี้มาถึงช่วงสำคัญ

ใช้

อยากได้อะไรมากที่สุด

แผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่หก

แผ่นที่สองนะครับของน้องแหม่มในเพลงนี้ก็คือ

เพราะว่าข้ามไปนี้ไปเลยครับ

หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยลองสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวน ชวนใจ วัน
ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ในชีวิตของเราเนี่ยหนูแหม่มเคยไปจังหวัดเพชรบุรี
ไม่เคยค่ะ ใช่ คงมีสักวันเดี๋ยวได้ไปเที่ยวแน่ นะฮะมาถึงเพลงที่หนูบอกกันไว้ว่าอยากได้ถึงเพลงนี้ก็คือเพลงที่สาม สี่หมื่นบาท

ถึงขั้นนี้เพลงนี้เนี่ย
เหตุการณ์มันมักจะเป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่า
พอตัวช่วยหมดอะไรไปแล้วเราอยากจะหยุด
อ้าวเพลงดันมาเข้าทางซะอีก ใช่หนูเคยร้องเพลงนี้ไหมคะ เคยค่ะเมื่อคืนฟังหลายรอบเลยค่ะ อันนั้นแน่
หนูมั่นใจไหมว่าร้องได้เพลงนี้ไม่มีตัว
ช่วยแล้วนะถ้าแหม่มคิดจะเล่นสมมุติว่าน้องแหม่มอยากจะเล่นจริงๆหนูต้องมั่นใจจริงๆร้อย เปอร์เซ็นต์นะว่าหนูร้องแล้วหนูจะไม่ผิดเพราะว่าโอ้โห เรื่องยาวเลย นะเรื่องยาวนะ ใช่ครับ โอ้โหตอนนี้ มีสองหมื่นนะน้องแหม่มถ้าน้องแหม่มคิดว่าไม่สู้แล้วครับ หนูกลับ

หมื่นเนี่ยได้แน่แต่ถ้าคิดว่า อยากจะได้ตามเป้า ลอง
สู้ดูถ้าเกิดพลาด

มีอยู่เหลือหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าสำเร็จมันจะเป็นตามเป้า

สี่หมื่นบาท สี่หมื่นกับหนึ่งหมื่น
สินใจให้ดี ฟังอินโทร

สี่หมื่นบาทน้องแหม่มครับ

เธอพี่เธอเขาสู้นะเนี่ย

อันนี้ พี่บอกก่อนว่าหลังจากนี้จะเป็นวินาทีสำคัญในการร้องเพลงของพี่สาวหนูมากเลย
ถ้าพี่เขาทำสำเร็จ เขาจะมีเงินพาหนูกลับบ้าน ถึงสี่หมื่นด้วยกันลูก
เพราะฉะนั้นหนูก็เป็นกำลังใจหนึ่งที่ดีเป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่ที่มากับพี่สาวในวันนี้
พี่อยากให้หนูอวยพรให้กับพี่แหม่มนิดนึงลูก
ก็บอกว่าให้พี่แหม่มสู้ค่ะ

กำลังใจนะพี่แหม่มเอาเงินกลับบ้านไปให้ได้
ยังมีน้องอะไรนะรออีกคนนึงน้อง

ไข่มุกอ๋อมีน้องไข่มุกอยู่ที่บ้านกับคุณแม่
เอาละน้องแหม่มตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทดสอบความมั่นคงของจิตใจแล้ว

สู้และทำมันให้ได้

มาถึงเพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม เพลง มาครับ
มีสมาธิทำให้ได้เลย หาก

อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตังค์แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามหัว
ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมา
ร่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับไม่ยามน้ำใจ
หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน เต็มที่ร้องไป
สักครู่นี้ ไม่คิดว่ามีตรงไหนผิดพลาดไหมมีไหม ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
ตามที่เราซ้อมมาก็ร้องเพราะทีเดียวมีลูกคงลูกคออะไรเต็มที่เลย

ขึ้นบันไดลูก มาเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยมา เรียบร้อยเขาเรียบร้อย
จับมือกันไว้ให้แน่นแน่น เอาละจับให้แน่นแน่น ถ้าเพลงนี้นะครับ
แหม่มร้องถูกต้องหมดทุกคำไม่ผิดเลยนะครับ สี่หมื่นบาท
ตามที่น้องแหม่มได้บอกกับเราไว้ว่าต้องการเงินทุน
ไปสู้ปัญหาชีวิตของตัวเอง สี่หมื่น บาทได้ตามเป้าเลย
มาดูกันครับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องแหม่ม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
เป็นเพลงที่น้องแหม่มตั้งเป้าเอาไว้นะครับน้องแหม่ม ร้อง น้องแหม่ม ร้อง ร้องได้ให้ล้าน